คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อย
ลูกเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงครับลูกเลี้ยงเขาอยู่บ้านอีกหลังนึง
แต่เขาไปพ่วงไฟที่บ้านพ่อเลี้ยงมามาใช้ไฟ
แล้วติดเงินค่าไฟพ่อเลี้ยงเนี่ยประมาณสักเจ็ดแปดร้อยบาท
เพราะพ่วงไฟเข้ามาแล้วไม่จ่ายมีเงินจ่ายบ้างไม่มีเงินก็ไม่ได้จ่าย
พ่อเลี้ยงทวงทั้งวันทวงเช้าทวงเย็นทวงกันไปทวงกันมา
สุดท้ายโมโหโมโหที่พ่อเลี้ยงทวงเงินค่าไฟเจ็ดร้อยบาท
เอาเงินหมื่นไปซื้อปืนจากวัยรุ่นในหมู่บ้าน
เงินหมื่นนะมายิงพ่อเลี้ยงตาย
เพราะโมโหที่พ่อเลี้ยงมาทวงเงินค่าไฟเจ็ดร้อยบาท

ก็นั่นสิครับสุดท้ายพ่อเลี้ยงตายคาทีวีที่นั่งดูอยู่ในบ้าน

มือปืนฆ่าพ่อเลี้ยงของตัวเองรำไห้โผล่เข้ากอดผู้เป็นแม่
ระหว่างตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังใช้ปืนยิงนายน้อยมณีสุวรรณอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเสียชีวิตขาดที่
สาเหตุเกิดจากไม่พอใจที่พ่อเลี้ยงตามไปทวงค่าไฟที่ค้างเอาไว้
จึงควงปืนบุกยิงถึงตาย ย้อนไปดูปฐมบทของเหตุการณ์
เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวานเพชรอาศัยจังหวะเหมาะใช้อาวุธปืน
จุดสามแปด ยิงนายน้อยคมกระสุนพุ่งเจาะเข้าท้ายทอยเสียชีวิตคาจอทีวี
ภายในบ้านพักในพื้นที่ตำบลบ้านแพรอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ
หลังก่อเหตุเพชรหนีสุดชีวิตเอาปืนไปโยนทิ้งในบ่อน้ำ
แต่ถ้าว่าต่อให้มีปีกบินก็หนีไม่พ้นเงื้อมือของตำรวจเพชรจนมุมในตอนรุ่งสาง
เจ้าหน้าที่จึงพาตัวไปงมหาอาวุธปืนของกลางพร้อมสอบปากคำไว้เป็นหลักฐาน
มือฆ่าพ่อเลี้ยงยอมเปิดปากสารภาพว่าขอพ่วงไฟฟ้าจากบ้านของพ่อเลี้ยงมาใช้นานแล้ว
ช่วงหลังไม่มีเงินก็เลยจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างล่าสุดติดค่าไฟอยู่ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท
แต่ถ้าว่าพ่อเลี้ยงเล่นใหญ่ทวงหนักทั้งที่ครอบครัวของตนใช้ไฟน้อยกว่าบ้านของพ่อเลี้ยง
ก็เลยระงับอารมณ์ไม่อยู่ย่องไปใช้อาวุธปืนที่ซื้อมาจากวัยรุ่นในหมู่บ้าน
ยิงผ่านหน้าต่างเข้าไปถูกพ่อจนตาย กดดันนะครับ คือเขาคือเขากดดันพี่เหรอ ครับ มันก็สองหลังกับเจ็ดร้อยครับบางทีผมกับแต่เดือนมีผมก็ให้
ท้ายคำสารภาพของเพชรเล่นเอาตำรวจถึงกับสะดุ้ง

คนตายย่อมไม่ต้องรับรู้อะไร
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
สร้างความไม่พอใจให้กับญาติพี่น้องและชาวบ้านเป็นอย่างมาก
เพราะเพชรอ้างว่าไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ
แต่กลับมีเงินไปซื้อปืนราคาถึงหนึ่งหมื่นบาท
นางศรีมณีสุวรรณอายุหกสิบแปดปี
ซึ่งเป็นภรรยาผู้ตายและแม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่า

ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นคู่กับเสียงกระจกแตก
จากนั้นได้ยินเสียงสามีบอกว่าถูกยิง

และได้ยินเสียงลูกชายที่อยู่นอกหน้าต่างพูดอย่างสะใจ
ว่ารอวันนี้มานานแล้ว

ผ่าพิสูจน์ก่อนมอบให้กับญาติรับดำเนินการตามประเพณีต่อไป
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาชะกันกับเพชร
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สรุปสำนวนส่งฟ้องทันที
ไม่น่าเชื่อว่าค่าไฟฟ้าแค่หลักร้อยบาท
จะเป็นเหตุให้ฆ่ากันตายแบบนี้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน